ใครอยากเฮงอยากดังอยากปังอยากรวยนี่นะ
ต้องเรียกหาอาจารย์ต้นตรีศูนย์ เหรอ
เขามีพิธีท่องมนต์ไร่คาถาอุ้ยนี่เงินไหลลงมาเหรอคะ
เงินไหลลงมาจากข้างหลังเหรอคะ เรียกมาแล้วเงินไหลมาเทมา อย่างนี้เลยเขาบอก
ลองไปดูเขาเรียกดีกว่าไป โอม โอม โอม โอมเปิดมหาเวทมหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนเนรกธาตุ
เปิดมหาเฮงมหารวย มหาดัง มหาปัง เฮง ดัง ปัง รวย สาธุโอม สาธุโอม สาธุโอม อื้อหือ

ดิฉันฟังแล้วฉันเจ็บคอยังไงก็ไม่รู้อะ

นี่คืออาจารย์ต้นตรีศูนย์ค่ะ
ทำพิธีเปิดร้านให้ค้าขายร่ำรวยเฮ่งปังดัง
คลิปนี้เพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งโพสต์เอาไว้

นี่เขาเปิดกี่ชั้นฟ้าเนี่ย
บาดานชั้นดินชั้นฟ้าเปิดหมดเลยเหรอคะ

เออมหาเห็งมหารวยเนี่ยมหาดังด้วยเอา
มหาปังเออเอาสิ

เขาบอกว่าในติ๊กต๊อกเนี่ยมีคลิปตอนที่อาจารย์ต้นตรีศูนย์ทำพิธีเยอะมาก

วิธีการทำพิธีของเขาจะเริ่มต้นด้วยนี่ได้ยินเสียงใช่ไหม

แตรไงเนี่ยเขาจะเริ่มด้วยการเป่าเป่าสังไม่ใช่เป่าแตรพูดผิดเป่าสัง

มาเป็นคณะแล้วก็ใช้ตรีศูนย์

เราเลยส่งคุณปียชาติคงถิ่นไปสำนักอาจารย์ต้นตรีศูนย์เลย

เป็นยังไง

สังอันนี้นี่แกเป่าไหวเหรอ

กับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ว

ประมาณแบบนี้แหละเขาก็จะมากันสองคนสามคนอย่างที่เห็นเนี่ย

คนนี้หน้าตาคุ้นไหม คนนี้หน้าตาคุ้นไหมคนขวา
เนรนแอร์เดินมาเข้ากล้องหน่อยสิใช่หรือเปล่า
เนรนแอร์ก็ทำพิธีกับเขาด้วยเหรอ?

เนี่ยเนี่ยชุดขาวเนี่ยที่สวมหมวกเนี่ย

มันมีคำถามแน่นอนแหละว่ามันมันได้ผลจริงเหรอ
ไฟไหม้ชายผ้าหรือยังคะนั่นน่ะ

เอ้าไปที่สำนักของอาจารย์ต้นตรีสูเราส่งคุณปียชาติคงถิ่นไป

สำนักแกอยู่ที่ถนนสามัคคีท่าทรายจังหวัดนนทบุรี
นี่อาจารย์ต้น อาจารย์ต้นไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
เห็นทางซ้ายที่เป็นผ้าพาดบ่าอยู่นั่นนะคะ
นั่นคืออาจารย์ชูโชคดูดวงจิตสัมผัสวิญญาณ
เวลาไปทำพิธีไปด้วยกันไปคู่กัน

ถามคำถามแรกก่อนเลยคุณปียชาติ

ทำไมเวลาทำพิธีต้องตะโกนคำว่าโอมดังขนาดนั้นครับ

มันต้องเปิดขึ้นไปนู่นสิบหกชั้นฟ้า
ลงไปข้างล่างสิบห้าชั้นดิน
แล้วต้องลงไปสิบสี่ชั้นบาดานอีก

ต้องเปล่งคลื่นพลังสูงไปถึงเทพเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตรีศูนย์เนี่ยต้องใช้หมุนเวียนทักษินาวัฒน์
เป่าสังสั่นกระดิ่ง

แล้วค่อยมาสวดคาถาต่าง

ส่วนคำว่าเห็งดังปังรวยเป็นคำมงคล

เวลาไปทำพิธีให้ลูกศิษย์ที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจเนี่ย
หลายคนก็ประสบความสำเร็จนะ

หลายคนก็อยากจะปังรวยกันทั้งนั้นแหละ
ก็เลยเลือกไปไหนเนี่ยอาจารย์ต้น

ฝาก็เปิดเหรอนี่คืออะไรตามหาคนหายเหรอ
นี่ไงที่เขาเคยบอกมีพิธีเปิดป่า
ขนาดนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยอะพระนอนฟังไปอีกโอ้ไปฟังอาจารย์เสียงอาจารย์ต้นหน่อยค่ะ ในศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยมันอาจจะเป็นศาสตร์ที่ว่า
ศาสตร์ใหม่ที่ว่าคนยังไม่เคยเห็นว่าทำไมต้องไปโอม

การที่เราไปโอมเนี่ยเหมือนกับเราไปสั่นสะเทือนเราเราไม่ได้เราไม่ได้ว่าไปลอง
หรือไปอะไรนั้นเราคิดว่าเราเราไปด้วยเจตนาดี
เราไปสั่นสะเทือนเราไปอนุโมทนาสาธุ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์เชื่อในเรื่องในเรื่องของพลังงาน
อาจารย์เลยไปทุกที่ที่ว่าเป็นมงคลไปสั่นสะเทือน
แล้วก็อาจารย์คิดว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดพลังงาน
ในเมื่อเราคิดดีทำดีพูดดีอาจารย์คิดว่า
มันก็จะเกิดพลังงานบวกในสิ่งที่ดี
แล้วส่วนใหญ่ลูกศิษย์ลูกหาก็เอออย่างนี้อาจารย์ก็น่าจะลงไป
ไปโอมเปิดร้านโอมเฮงดังปังรวยเปิดร้านให้ลูกศิษ
ยังเชื่อในเรื่องของเราต้องทำงานขยันเหมือนกัน
แต่นี่ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจอาจารย์ช่วยในเป็นฐานะที่พึ่งทางใจ
ให้เขาได้มีกำลังในการต่อสู้นะครับ
อาจารย์ต้นก็บอกนะคะว่าเริ่มทำพิธีมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว
เพราะได้ไปสัมผัสพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่ง
แล้วรู้สึกเหมือนมันมีพลังบางอย่าง พุ่งเข้ามาสู่ร่าง
จากนั้นก็ไปร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์หลายท่าน
เรียนโหรศาสตร์ปีห้าห้าปกติเป็นคนศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เลยร่ำเรียนมาทางฤษีค่ะ
ศรัทธาในพระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมแต่เด็ก
เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจบที่ฤษีนะคะ
แล้วตอนนี้เป็นที่ปรึกษาสมาคมเมตตามุณีศีลด้วย
คือท่านผู้ชมฮะที่เรา ให้ท่านดูตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ท่านเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะฮะ ค่ะ
คือแค่อยากให้รู้ว่าพอเห็นจากคลิปจากติ๊กต๊อกที่เขาเผยแพร่อะไรกันในโซเชียลเนี่ย
เราก็อยากไปถามให้ท่านได้ฟังว่าเออวิธีคิดของเขาเนี่ย
หรือว่าไอ้วิธีการทำพิธีของเขาเนี่ย เออมันเป็นอย่างนี้

ใช่ค่ะได้คุยกับอาจารย์ชูโชคด้วย

อาจารย์ชูโชคดูดวงจิตสัมผัสวิญญาณก็จะเป็นคนที่ไปทำพิธีคู่กับอาจารย์ต้นตลอดนะคะ
เขาบอกตรีศูนย์คู่กายอาจารย์ต้นเนี่ยมันไม่ใช่ตรีศูนย์ธรรมดา

มันมักจะเกิดคุณตื่นเต้นไปไหม

ลมฝนมาแล้วเมฆครึ้มมาแล้วเรียกฝนเรียกฟ้าได้แล้วก็จะเกิดเรื่องแปลกเวลาเดินทาง
คือยังไงทำพิธีกลางแจ้งแล้วฝนสาดลงมาอย่างเงี้ยเหรอคะ คือยังไงงงค่ะ แล้วแล้วไงต่อเขาไม่ได้เปิดฟ้าแล้วเหรอ

เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเวลาเดินทางอย่างนี้เหรอมันก็จะมีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

แต่อาจารย์ต้นเขาบอกว่าอ้าวไหนก็ไหนแล้วขอทำพิธีให้แฟน

โชว์หน่อยละกันเฮงดัง ปังรวยไปด้วยกันอ้าวไปฟังค่ะ อ่า

โอม โอมเปิดมหาเวทมหามนตราเปิดทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาลเปิดความมหาเฮงมหาดัง มหารวยเฮงดังปังรวย
แก่ไทยรัฐทีวีและท่านผู้ชม เปิดด้วยเฮงเปิดด้วยปัง เปิดด้วยรวย
สาธุโอม สาธุโอม สาธุโอม
นี่ สำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวี ปิยชาติคงถิ่นเขา ให้อาจารย์ต้นนำมาฝาก
แม่ปียชาติ คุณปียชาติอยู่ไหนอะ ดิฉันยังไม่เห็นคุณปียชาติเลย
นั่งฟังอยู่ ถึงว่าปียชาติกลับมา บอกพี่อุ๋ย รวยเลยเหรอคะ
ทำไม จากนี้ไปผมทำงานผมจะไม่รับเงินเดือน คุณถามเขายัง
เพราะผมได้นี่เรียบร้อยมาแล้ว เฮงปังรวยเรียบร้อยมาแล้ว
เหรอ เสียชัดรู้ตัวยัง ใช่ เขาบอกกับผมอย่างนี้เลย
พูดออกหน้าจอเลยนะ แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
เอามานำเสนอให้ดูแล้วกันแล้วแต่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะมองมุมไหนยังไงนะคะ ครับ